คุณผู้ชมคะเรื่องราวของผู้โดยสารกับกระเป๋ารถเมย์ก็ดี
คนขับรถเมย์ก็ดีมันเกิดขึ้นบ่อยครั้งบ่อยครั้งนะคะ
แล้วก็ยิ่งช่วงนี้เนี่ยอย่าว่าแต่ช่วงนี้เลย
พอโลกเรามันเปลี่ยนไปเนี่ยทุกคนเป็นนักข่าวได้ใช่ไหมคะ
ทุกคนก็มีคลิปหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายกันลงในโซเชียลข่าว
มันก็ไปไวล่าสุดเป็นกรณีที่ผู้โดยสารเนี่ย
เป็นคุณตาวัยแปดสิบปี อายุเยอะมาก
ปีแล้วนะคะแล้วก็มีปัญหาคือ
คุณตาเนี่ยพยายามจะเดินชิดในตามที่กระเป๋ารถเมย์บอกแล้วแหละ
แต่ด้วยทรงตัวก็ไม่ค่อยดีอายุก็มากแล้ว
รถกำลังเคลื่อนตัวอยู่คนก็เยอะเลยเดินชิดในได้ไม่สุด
กระเป๋ารถเมย์ไม่พอใจก็เลยมีการกระทบกระทั่งกันมีการด่ากัน
สุดท้ายทั้งกระเป๋ารถเมย์ทั้งคนขับรถเมย์ไล่คุณตาลงจากรถ

เนี่ยค่ะจะได้ยินเสียงผู้หญิงตะโกนบอกลงไปลงไป
อันนี้คือเสียงกระเป๋ารถเมย์ที่เป็นผู้หญิง

เหยียบเท้าแล้วก็ขอโทษแล้วทำไมตกลงไม่จบเหรอ

มีคนส่งมาร้องเรียนกับเพจดังก็คือแหม่มโพดำนี่แหละค่ะ

วันนี้เราขึ้นรถเมล์สาย หนึ่งสองสี่ สนามหลวงศาลายาสีฟ้า

ช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มของวันที่สิบเมษายนที่ผ่านมา
ขึ้นตรงป้ายเซ็นทรัลปิ่นเกล้า
สังเกตเห็นคุณตาอายุประมาณ แปดสิบ ปี
ด้วยคุณตาอายุมากทรงตัวไม่ไหว
ก็เลยเกาะเสาตรงทางขึ้นเพราะว่ากลัวล้ม

ขณะนั้นกระเป๋ารถเมย์ก็ตะโกนเสียงดังบอกชิดใน
เป็นประโยคปกติของกระเป๋ารถเมย์อยู่แล้วไง
ชิดในหน่อยพี่ถูกไหมคนจะได้ขึ้นมาได้

คุณตาก็พยายามที่จะชิดให้
แต่เป็นช่วงที่รถออกตัวอยู่
ประกอบกับมีคนยืนเบียดอยู่ภายในรถพอสมควร
คุณตาก็เลยไม่สามารถชิดในได้สุด
กระเป๋ารถเมย์ที่เป็นผู้หญิงก็เลยไม่พอใจ

ไม่เท่านั้นสักพักคนขับรถเมย
คันดังกล่าวก็โวยวายแล้วเดินมา

ก็เลยมีคลิปแค่เท่าที่เห็นตรงนี้
เหยียบเท้าเขาต่อยเขา

พอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนะคะชาวเน็ตก็แสดงความคิดเห็นหลากหลายมาก
บอกว่าทำแบบนี้ถือว่าโทษหนัก

จากนั้นคนขับและกระเป๋าก็จะมานั่งร้องไห้

วนเวียนไม่จบไม่สิ้นเป็นหนังฉายซ้ำ บางคนก็บอกขอความกรุณาผู้โดยสารที่เห็นเหตุการณ์ช่วยเป็นพยานให้คุณตาด้วยจะได้เอาผิดคนขับและกระเป๋าให้ถึงที่สุด บางคนก็บอกว่า เข้าใจว่าทำงานเหนื่อย

แต่เมื่อมาทำงานด้านบริการก็ต้องอดทน
ไม่ใช่มาทำตามอารมณ์แบบนี้
เรื่องนี้ต้องให้ทางขอสมกรต้องออกมาชี้แจงด้วยนะ

เขาถือว่าเขาจ่ายเงินมารับบริการ
ถูกต้องแล้วคุณเป็นคนให้บริการประชาชน
เพียงแค่เดินไม่ชิดในต้องเหยียบเท้ากัน

ลงโทษให้แบบว่าเข็ดหลาบเลยนะผมว่า
ต้องตามไปที่ขอสมกรต้องออกมาชี้แจง
เรื่องนี้ว่าจะดำเนินการกับทั้งคนขับและกระเป๋ารถเมย์

นี่ฟ้องได้หลายข้อหาเลยนะคะ
ขอสมกรได้เห็นคลิปนี้หรือยังต้องตรวจสอบกันด้วย
แล้วก็รีบชี้แจงออกมาด้วยนะฮะ